นี้เตือนข่าวเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยเกิดขึ้นทุกวัน

แต่ว่าขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
แล้วก็ไปชนกับต่อหม้อสะพานทางด่วนศรีรัฐ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุถึงสองคนค่ะ
เวลาประมาณหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานะคะตำรวจนครบาลบางพลัดได้รับแจ้งอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์เสียหลักชนเสาต่อหม้อใต้ทางด่วน

มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสองคนก็ไปตรวจสอบค่ะ

มุ่งหน้าถนนบางบำรุกรุงเทพนะคะ
พบศพของนายนครินทัพทิมและนายสุภสรรดินปราง
โดยทั้งสองคนอายุเพียงแค่สิบแปดปี
เรียนอยู่ชั้นปีหนึ่งในสถาบันอาชีวศึกษา
ทะเบียนจังหวัดกาญจนบุรีในสภาพที่พังยับเยินค่ะ
สอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่า
นายนครินเป็นผู้ขี่รถจักรยานยนต์
ก็ขี่มาด้วยความเร็วสูงและมีนายสุภสรรค์เป็นผู้ซ้อนท้าย

รถก็ไปฉลาบกระเด็นพุ่งเข้าชนกับเสาใต้ทางด่วนบริเวณที่เกิดเหตุ
ทำให้ทั้งสองคนเสียชีวิตทันที
เมืองต้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้นำร่างผู้เสียชีวิตส่งนิติวิทยาโรงพยาบาลสิริราช
เพื่อชนะสูตรพลิกศพต่อไปค่ะ